เรื่องแรกวันนี้ไปเริ่มที่เรื่องของนิชามหรือว่าน้องอาตอมกันก่อนนะครับ

ล่าสุดผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินำทีมแถลงปิดคดีของน้องอาตอมครับ
ซึ่งตกเป็นเหยื่อในคดีช่อโกง
เพราะว่าถูกนำบัตรประชาชนที่ทำหายนั้นไปเปิดบัญชีธนาคาร
ล่าสุดตำรวจก็ร่วมกันคลี่คลายหลายสัปดาห์ครับ

ติดตามพร้อมกันกับคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเรา
รายงานสดมาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับการแถลงข่าวที่เกิดขึ้นในวันนี้
โดยผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันนะคะว่า
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการช่อกงซื้อที่ดินที่จังหวัดตาก
ขณะที่ผู้ต้องหาที่นำบัญชีธนาคาร

จับกลุ่มตัวได้ทั้งขบวนการแล้วครับ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชายจินดาผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติ
วันนี้พร้อมด้วยตำรวจที่เกี่ยวข้องทั้งกองบัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
และกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวร่วมกันแถลงปิดคดีนางสาวนิชาเกียรติธนภัย
โดยล่าสุดหลังตำรวจสืบสวนเชิงลึกและสอบปากคำบุคคลที่เกี่ยวข้องครับ
ปรากฏชัดเจนว่านางสาวนิชานั้นไม่เกี่ยวข้องกับการเปิดบัญชีหลอกลวงซื้อที่ดินในจังหวัดตาก
โดยตำรวจนั้นสามารถจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาในขบวนการนี้ได้ทั้งหมดสี่คน
ตั้งแต่หัวหน้าแก๊งคือนายไซมอนอีโก้สัญชาติแคเมอรูน

และนางสาวพรมพรคุณากร
โดยพฤติการของขบวนการนี้จะมีนายไซมอนที่เป็นคนจ้างวานให้ผู้ต้องหาคนอื่น
ไปหาบัตรประชาชนของเหยื่อมาเปิดบัญชีธนาคาร
ซึ่งเริ่มจากนางสาวปวีนาไปแสดงตัวเป็นเจ้าของบัตรประชาชน
นางสาวนิชาทำหายไว้ที่ร้านสะดวกซื้อ

จากนั้นนางสาวปวีนาและนางสาวพรมพร
ไปส่งมอบให้กับนายไซมอนเพื่อนำไปทำธุรกรรมต่างๆและหลังจาก
นั้นครับนางสาวเจรติผู้ต้องหาอีกหนึ่งคน
ได้นำบัตรประชาชนไปเปิดบัญชีธนาคารอีกสามบัญชี
และยังใช้บัตรประชาชนของนางสาวนิชาผู้เสียหายนั้น
เปิดเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับอีกสามเครือข่าย

เพื่อใช้ในการหลอกลวงเหยื่อรายอื่นด้วย
ขณะที่การสอบปากคำนางสาวนิชานานกว่าสิบสองชั่วโมง
ที่สถานีตำรวจนครบานห้วยขวางก่อนหน้านี้
ทำให้ตำรวจนั้นสามารถตัดประเด็นสงสัยในตัวเธอได้ทั้งหมด
ข้อสงสัยเกี่ยวกับเงินจำนวนหกล้านบาทในบัญชี
หรือเรื่องบัตรประชาชนหายบ่อยผิดปกติ
เรื่องความเชื่อมโยงกับนายไซมอนและนางสาวปวีนา
รวมถึงข้อสงสัยกรณีที่มีคนร้ายมีการโทรศัพท์พูดคุยกับนางสาวนิชา
แต่จากการสอบปากคำพบนะคะว่าเบอร์ดังกล่าวนั้นเป็นเบอร์ที่น้องชายของนางสาวนิชาใช้
ไม่ใช่เบอร์โทรศัพท์ของคนร้ายแต่อย่างใด
ส่วนคดีช่อกงที่ดินที่จังหวัดตากนั้น
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชายจินดาผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันนะคะว่า
หลักฐานขณะนี้พบว่านางสาวนิชาไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
และถูกขบวนการนี้นำบัตรประชาชนไปเปิดบัญชีธนาคาร
โอนเงินค่าที่ดินกว่าสามแสนบาทเข้าบัญชีเธอด้วยเช่นเดียวกัน

ตำรวจจะนำหลักฐานที่มียื่นต่ออายการเพิ่มเติม
เพื่อจะพิจารณาสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้องอีกครั้ง
ซึ่งทุกอย่างนั้นต้องว่ากันไปตามพยานหลักฐานนะครับ

ชุดสืบสวนนำนายไซมอนนางสาวปวีนาและนางสาวพรมพร
มาให้ผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติเป็นผู้สอบปากคำด้วยตัวเอง
โดยทั้งหมดนั้นใช้แมสปิดบังใบหน้าอย่างมิดชิด
และมีการเชิญตัวของนางสาวนิชามาร่วมรับฟังการแถลงข่าวชี้แจงข้อเท็จจริงด้วย
โดยนางสาวนิชานั้นได้มอบดอกไม้ให้กับคณะทำงานทั้งหมดด้วยนะครับ
โดยในวันนี้เธอบอกว่ารู้สึกโล่งและดีใจ
หลังตำรวจใช้เวลาอย่างรวดเร็วจนทำให้ความจริงทุกอย่างต้องปรากฏ
ซึ่งเธอนั้นต้องตกเป็นผู้เสียหายและต้องถูกจำคุกทั้งที่ตัวเองนั้นไม่ได้กระทำความผิดครับ
คุณผู้ชมครับขณะที่ขั้นตอนหลังจากนี้ครับนางสาวนิชาบอกนะครับว่า
จะเดินหน้าฟ้องร้องกับธนาคารที่ทำให้เธอนั้นเกิดความเสียหายทุกธนาคาร
ขณะที่ตำรวจนั้นจะนำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดที่จับกลุ่มตัวได้ส่งฟ้องต่อสารในช่วงบ่ายของวันนี้ครับ
ทั้งหมดนั้นคือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ ครับ
ขอบคุณคุณภูริพัฒน์นะฮะก็หวังว่าคดีนี้จะทำให้เกิดเป็นแรงกระเพื่อมให้กับธนาคารพาณิชย์เพิ่มความเข้มงวดนะ
ในการตรวจสอบบุคคลที่ไปเปิดบัญชีว่าบัตรกับใบหน้าเขาเนี่ยตรงกันหรือเปล่าป้องกันเหตุแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะครับ เอาล่ะ